แล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายคนเนี่ยคือออกเกี่ยวกับมาตรการให้สวดมนต์พร้อมกัน
วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมบางคนก็บอกว่าเออมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อโรคมันเป็นเชื้อโรคมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
แต่ว่าอีกทางหนึ่งคนเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจ
หลายคนอยากไปวัดแต่ก็มีหนึ่งข้อที่เขาบอกว่าห้ามไปชุมนุมทางศาสนาที่วัด
หลวงพ่อที่วัดวัดหนึ่งก็เลยผลิตนวัตกรรมขึ้นมา
ซึ่งมีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะเป็นตู้ฆ่าเชื้อโควิด
หลวงพ่อบอกว่าอันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนขั้นตอนของการทดลองนะ
แต่ก็ทำให้คนที่ไปวัดคือสบายใจมากขึ้น
ก็พ่นน้ำยาออกมาอะไรต่าง คือต้องบอกว่าดีต่อใจ
ดีต่อใจยังไม่ได้ยังไม่ได้รับรองทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ตาม
นะคะ คนที่แชร์ออกมาเนี่ยแชร์ผ่านเฟซบุ๊กชาญระตะโพสต์ภาพ
แล้วก็คลิปที่พระสงฆ์ช่วยกันสร้างตู้ฆ่าเชื้อขึ้นมาอยู่ในวัดเนี่ยนะคะ
สวนพระพุทธบูชาป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดอุบลราชธานี
ระบุข้อความทำนองว่าเป็นวิธีการป้องกันและลดภาระตัวเองจากสังคมและภาครัฐ
ทางสวนพุทธเนี่ยไม่อยากเป็นภาระสังคมอย่างเดียว
แต่อยากจะช่วยเหลือตัวเองให้ได้ด้วยแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือโลกใบนี้
ในคลิปจะเห็นว่าพระสงฆ์เอาพลาสติกใสนะคะพร้อมกับท่อ พี วี ซี มาสร้างเป็นตู้
เดินผ่านได้เลยทะลุผ่านไปเลยพร้อมมีอุปกรณ์หัวฉีดพ่นหมอก
เพื่อให้ญาติโยมเดินผ่านละอองน้ำที่ผสมคลอรีนเจือจางเป็นการฆ่าเชื้อโรค
เปิดเผยผ่านวีดีโอคอลนะคะทีมข่าวเห็นคลิปนี้แล้วก็
ไปคุยกับหลวงพ่อซะหน่อยวีดีโอคอลคุยเลยค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าหลังจากได้แนวคิดก็นำคลอรีนในสัดส่วนครึ่งช้อนชา
ผสมเจือจางกับน้ำสามร้อยลิตรทิ้งไว้ก่อนนะหนึ่งคืน
แล้วก็ไปพ่นในตู้ฆ่าเชื้อแบบเดินผ่านได้

ก็คือต้องเดินผ่านตู้ฆ่าเชื้อนี้
พระอาจารย์น้ำทดลองกับตัวท่านเองแล้ว
พบว่าหากผสมตามสัดส่วนคลอรีนครึ่งช้อนชา

มันจะไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะ

ใช้ได้จริงไหมใช้ได้เลย อาจารย์ทดลองเอง
อ่าก็คือถ้าสัดส่วน สองร้อย ลิตร ต่อน้ำ อ่า น้ำสองร้อย

ยังระคายผิวอยู่มันก็เลยต้องต้องเจือจางเข้าไปอีกเพิ่มเป็นสามร้อย
อันนี้ ไม่ระคาย อืม อืมถ้าสามร้อยลิตรนี่ไม่ระคายผิวแล้วใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นลักษณะเดียวกับเรื่องที่สระว่ายน้ำ

แต่ว่าผสมให้สัดส่วนให้เจือจางที่สุด
ก็คือจริงเขาให้ที่ประมาณหนึ่งช้อนชาแต่ประมาณร้อยลิตรอย่างเงี้ย
เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกเพื่อไม่ให้กระจายผิว
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้หลายคนไปผสมเอง
ยาฆ่าเชื้ออะไรต่างเนี่ยทีนี้เนี่ยกรมควบคุมโรค
เขาบอกว่าไอ้การฉีดพ่นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของเชื้อได้
เพราะฉะนั้นการที่ไปผสมเองโอเคได้ได้ไหมได้
แต่ก็ต้องเอาไปคือใส่ผ้าแล้วก็มาเช็ด

ใช่เพราะถ้าเกิดว่าฉีดพ่นเนี่ยจะทำให้เชื้อกระจายได้เพิ่มนะคะ
อันนี้ผิดวิธีนะฉีดพ่นเราย้ำเตือนอีกทีหนึ่งนะ